หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
หวังกันมาก็หวังกันไป
หวังในใจตำรวจไม่จับ
ธยา
หลายคนเข้ามาขอพรแล้วสมหวังกันเพียบ
ขอโชคก็สุดปังจนเกิดพลังความศรัทธา
หลั่งไหลกันมาแบบไม่ขาดสาย
แต่จะมีเรื่องราวหรือตำนานอย่างไรบ้าง
ไปฟังจากอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เจ้าของอาสมฤษีเนรแห่งนี้กันค่ะ
เจ้าสัวเหงเนี่ยเป็นกุมารที่อยู่มานานมากแล้ว
ประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้
ฟ้าเนี่ยผ่าต้นสะเดา ยอดเนี่ยมันหักปู่ก็มาแกะ
แล้วก็แช่น้ำมันจันทร์ไว้แล้วก็พกติดเอวไว้ตลอด

เขาอยากจะได้ร่าง

ถ้าอยากได้ร่างก็ให้คนอื่นเขามีโชคลาภสิ
เขาก็บอกว่าเจ้าสัวเฮงเนี่ยไปให้โชคเขา
ปู่ก็เลยสร้างองค์เจ้าสัวเฮงเป็นองค์ใหญ่มีคนนับถือและศรัทธามาเยอะ
แหล่งรวมความหวังของนักเสี่ยงโชคเหล่านี้หนานแน่นไปด้วยมวลแห่งความศรัทธา
และความเชื่อส่วนบุคคลที่เดินทางกันมาขอพรอย่างไม่ขาดสาย
แต่มีคนนึงค่ะที่สมหวังแทบทุกงวดจนตอนนี้มาคอยดูแลอยู่ที่นี่เป็นประจำเลย
นั่นก็คือพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
กุมารนี่คือกุมารเทพสร้างขึ้นมาโดยบรรจุหัวใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเอาไว้ด้านหลังนะฮะมีรูอยู่ท่านอาจารย์ก็จะยัดใส่เข้าไปเป็นของศักดิ์สิทธิ์
ให้ทุกคนได้กราบไหว้กันนะครับ
การกราบไหว้กุมารส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะมาเสี่ยงเซียมซีหาโชคหาลาภกัน
สมัยกุมารองค์นี้ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่สำนักเก่าจะตั้งอยู่ติดกับริมถนนเลย
ทีนี้มีคนมันมาลองดีมาอวดดี เมาแล้วขับมอเตอร์ไซค์มา
มันถึงมาจอดหน้ากุมารแล้วยืนฉี่เลย
เจ้าสัวน่ะลุกขึ้นยืนนะ แล้ววิ่งไล่กวดนะ
จนเจ้าคนนั้นเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีกลับบ้านหัวโกรนผมร่วง
ภรรยาลูกจะเอาขนมเอาอะไรมาเนี่ยประจำเลยที่เนี่ย
ก็คุยกับเขากุมารทองของเราเนี่ยต้องชอบคุย
ด้านข้างเนี่ยจะขึ้นบางคนเนี่ยชอบปีนขึ้นไป
ไปกระซิบที่หูบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนจะมาคุย
กุมารทองเนี่ยก็ชอบเล่นประทัดอย่างเงี้ยชอบชอบเสียงดัง
ท่านอาจารย์ก็เลยทำเป็นต่อไม้อย่างนี้ครับ
เพื่อเอาประทัดเข้าไปจุดข้างในเก็บเสียง
มันเป็นความเชื่อความศรัทธา
โบราณเขาบอกว่ามีความศรัทธาเนี่ยปฏิหารมันย่อมเกิดแก่ทุกคน
แค่พี่โป๊งเหน่งคงไม่พอไปฟังเสียงจากชาวบ้านที่เขาสมหวัง
ไม่รู้ว่าที่มาขอพรในวันนี้เขาขอกันเรื่องอะไรบ้างค่ะ
วันนี้มาแก้บนค่ะขอพรเรื่องโชคลาภค่ะ

ตอนนั้นผมมานั่งร้องไห้ต่อหน้าเจ้าสัวเฮงเลยนะครับ
คือว่ามีคนจ้างรถผมมาแล้วผมไม่มีเงินสักบาทเลย

แบบกลับไปขอให้ลูกพ้นจากความยากจนอย่างนี้ครับ

ความเชื่อของชาวบ้านที่มีต่อกุมารเจ้าสัวเหง
คนที่ได้โชคก็แก้บนกันด้วยประทัด

ทางอาสมเขาจะนำขนมของเล่นต่าง
มอบให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนใครจะปังใครจะเห็งขนาดไหนนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ

แต่อาชีพก็ยังคงต้องทำมาหากินกันต่อค่ะ
อยากไปขอพรกับกุมารเจ้าสัวเหง
ก็ไปกันได้เลยที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

มาเจอกับร้านข้าวแกงปักใต้เจ้าพระยาเมื่อไหร่
ก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยจ้า

เรื่องราวความเชื่อนี่อยากรวยมากเลยนะคุณผู้ชม

ใครที่เคยไปไหว้พระขอพรที่ไหน
แล้วประสบความสำเร็จถูกรางวัลอะไรยังไง